คุณผู้ชมโค้งสุดท้ายไม่มีอยู่จริงค่ะ
ไอ้มนต์ซิดคำสร้อยค่ะ

คราวที่แล้วเขาโชว์แบบน้อยนี่

โพสต์รูปนี้เลยคุณผู้ชมนะคะบอกว่า
อดไม่ได้ว่าจะซื้อน้อยแต่รู้สึกคันไม้คันมือ
เลยไปหาซื้อเพิ่มอีกปึกนึง
งวดนี้ชอบ
คุณผู้ชมตามที่เห็นหน้าจอเลยจ้า

ตัดเอาด้วยค่ะท่านผู้โซ่

อาจารย์เบิ้ลเอ้ยไม่ใช่คุณเบิ้ลปฐุมราช

ตามนี้เลยเด้อสูนะคะ

ฝากบอกแฟนๆบันเทิงไทยรัฐด้วยจ้า

ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีของเรา

เดี๋ยวก็จะได้รู้กันว่าบ่ายนี้จะเป็นคุณแจ๊กกะรีนอยู่